เกิดเหตุสลดค่ะตรงที่บริเวณหาดแหลมแม่พิมพ์ที่ระยองนั่นเอง
คือขับมาตรงถนนเรียบชายหาดแล้วตรงนั้นถ้าเกิดใครเคยไปมันจะเป็นทางโค้ง
ปรากฏว่ากระบะคันนี้คุมรถไม่อยู่ค่ะ
พุ่งเข้าไปชนรถสีขาวคันนี้แล้วก็ไปชนคนที่กำลังตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ย
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดนะคะเพราะว่ามีคนเสียชีวิตหนึ่งคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดรายนะคะ
ซึ่งตำรวจสพบ้านกร่ำก็ได้รับแจ้งเหตุกระบะชนนักท่องเที่ยวริมหาด
บนถนนเลียบชายหาดแหลมแม่พิมพ์ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ตอนเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบเที่ยงคืนกว่าเนี่ยนะคะไปพร้อมกับแพทย์เวร
โรงพยาบาลระยองแล้วก็หน่วยกู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์
ก็ไปเจอเชฟโรเล็ตสีแดงคันเมื่อกี้ค่ะ
สภาพเมื่อกี้คือตกลงไปข้างถนนริมหาดด้านหน้าเนี่ยพังยับ
ส่วนข้างก็เจอเก๋งขาวฮอนด้าสภาพก็พังเสียหาย
แล้วก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินโดนชนจนกระเด็นไปตกที่บริเวณชายหาด
มีคนเจ็บร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด

หนึ่งรายนะคะคือนายวรวิทย์วิริยกิจอายุสามสิบปี
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน

คนขับรถกระบะสีแดงเนี่ยชื่อว่านายอภิวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เขาก็เล่าแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยก็ขับรถมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันเป็นถนนเลียบชายหาด
เป็นช่วงทางโค้งปรากฏว่ารถเสียหลักค่ะ
แล้วก็ควบคุมรถไม่อยู่เลยไปชนรถยนต์สีขาว
ชนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เรียบชายหาด
แล้วก็แฉลบไปชนกลุ่มนักท่องเที่ยว
ที่เขากำลังล้อมวงนั่งดื่มกินกันอยู่ริมหาดนี่แหละ
จนทำให้มีคนเสียชีวิตจนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าทางฝั่งแม่ของนายอภิวัฒน์คนขับกระบะเนี่ยนะคะ
ก็ตามมาตามมาทีหลัง
แล้วก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนี่นี่คือคุณแม่
คุณแม่บอกแบบนี้ลูกชายเล่าให้แม่ฟัง
ว่ามีรถเก๋งขาวขับมาตัดหน้ารถลูกชายแม่
แล้วลูกชายก็เลยหักหลบทำให้รถของลูกชายเนี่ยเสียหลักไปชนกลุ่มนักท่องเที่ยว
เอาฟังแม่พูดหน่อยค่ะ
แต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่ากระบะแดงขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนรถเก๋งขาวพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็พุ่งไปที่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังดื่มกินกันอยู่
หลังจากนั้นมีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด

เห็นร่างคนถูกชนกระเด็นไปตามแรงชนของกระบะแดงเลย
อันนี้คนเห็นเหตุการณ์ก็จะพูดตรงกัน
เหมือนกับคนที่เขาขับรถกระบะนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ต้องควบคุมตัวนายอภิวัฒน์
ดำเนินคดีตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
ว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าทำไมถึงมาชนแบบนี้
ปรากฏว่าตรวจแล้วไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนคนเจ็บเนี่ยตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแกลงระยองนะคะ